อยากให้รัฐบาลนั้นผลักดันให้อาชีพการค้าบริการทางเพศ
หรือว่าโสเพณีนั้นเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
ในขณะที่คณะกรรมธิการกิจการสังคมนั้นก็ออกมาออกโรงค้านนะครับ

ถ้าพูดจริง ๆ แล้วเมืองไทยณวันนี้
คงจะยังรับเรื่องนี้ไม่ได้ครับ
เรามาเริ่มดูในฝั่งที่เขาให้เหตุผลบอกว่าสนับสนุนควรจะผลักดันให้ถูกกฎหมายก่อนนะครับ
นายโสพลพรโชคชัยประธานกรรมการบริหาร
ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย

โดยเสนอให้อาชีพค้าบริการทางเพศถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูในต่างประเทศสหรัฐอเมริกาในยุโรปเอง
ก็เปิดให้อาชีพนี้นั้นถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งถ้าหากว่าประเทศไทยผลักดันเรื่องนี้
จะทำให้เกิดความโปร่งใสเช่น
ปัญหาการค้ามนุษย์ ปัญหาการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายก่อนหน้านี้

โดยให้ผู้ค้าประเวณีต้องมีใบอนุญาตตามกฎหมายครับ
ดังนั้นรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะกล้าหาญเร่งผลักดัน
เปิดเสรีให้กับอาชีพนี้ในสถานบริการ
เพื่อลดปัญหาผู้มีอิทธิพลแก้ปัญหาการส่งสวย

ขืนก็อาจจะลดน้อยลงเพราะมีที่สำหรับให้เราไปพักผ่อนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับคนที่ไม่เคยมีตังค์มาทำงานบริการด้านนี้คงไม่มีใครอยากจะทำตลอดชีวิตนะครับพอมีตังค์ก็อาจจะย้ายไปทำอย่างอื่นในเรื่อง Pretty Woman ก็คล้ายๆอย่างนี้เนี่ยครับก็ย้ายไปทำกิจการด้านอื่นแทนแล้วก็ขณะเดียวกันแม้แต่ประชาธิปไตยก็เป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยนะเพราะว่าไอ้เงินประเภทที่สกปรกเหล่านี้เนี่ยครับอยู่ใต้ดินเนี่ยเอาขึ้นมาบางคนก็เอาไปรณรงค์ทางการเมือง
ไปทำอะไรต่างที่ซื้อเสียงเลยอะไรก็ตาม

กระบวนการตัดวงจรอุบาทเหล่านี้ไปเนี่ย
มันก็จะทำให้มีความโปร่งใสในวงการเมือง
ในวงการบ้านบ้านเรามากขึ้นนะครับ
ก็โดยสรุปนะครับอาจารย์โสพลก็คือต้องการเสนอว่า
เอาเงินใต้ดินเงินที่เป็นสีเทาขึ้นมาทำให้ถูกกฎหมายซะ

นี่ก็คือการบุกทลายบรรดาพวกอาบอบนวดต่าง

อาจารย์โสพลบอกอีกว่ามีการโพสต์บทความ
สถานอาบอบนวดเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่
เป็นการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
โดยเปรียบเทียบมูลค่าของกิจการอาบอบนวดที่เปิดห้องให้บริการ
สำหรับ สองร้อย ห้อง จะมีมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีครับ
สำหรับ สองร้อย ห้องก็จะมีตัวเลขเม็ดเงิน
อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทต่อปี
นะครับ คราวนี้มาดูทางด้านของอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างที่ออกมาคัดค้านให้เหตุผลบอกว่า
ถ้าผลักดันเรื่องนี้คงยังไม่เหมาะณขณะนี้
นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ครับประธานคณะกรรมการสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรี
ผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช คัดค้านนะครับ ไม่ให้อาชีพบริการทางเพศเนี่ยถูกกฎหมาย เพราะเชื่อว่าสังคมไทยนั้นยังรับ
ผู้จัดการมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคมบอกว่า
แนวคิดที่จะเสนออาชีพโสเภณีให้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
ยังเป็นประเด็นที่อ่อนไหวต่อสังคมอย่างยิ่งครับ

ต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการให้ความรู้การให้การศึกษา
และต้องผลักดันให้ประชาชนมีทางเลือกในอาชีพมากขึ้นครับ